แม่บ้านประจันบาน
กลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันในเบรกสุดท้ายแล้วนะคะ
คุยกับพี่กวางไปอยากเพิ่มเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์
นั่นน่ะสิช่วงที่แล้วก็พูดคุยแบบว่าสนุกสนานมากเลย
เกี่ยวกับเรื่องแบบ เหตุการณ์สมมุติ แต่ส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีเรื่องจริง แฝงๆอยู่ด้วย นะ เออนั่นน่ะสิแต่ว่าเดี๋ยวมาถามกันต่อดีกว่านะคะ เคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าหวานใจใช่ ใช่ ครับ เรื่อง จริงซะส่วนใหญ่ด้วย ค่ะ ครับ
ของเราเนี่ยงอนว่าเราแบบไม่มีเวลาให้บ้างไหม เอาเรื่อง จริงเลย อ่า อันนี้อันนี้คือเรื่องจริง แล้วนะไม่ใช่เรื่องสมมุตินะอ่าเคยมีไหม คะ อ๋อ อืม อืม ครับมีครับนี่ก็เรื่องจริงจริงๆ อีกแล้วก็ เพราะว่าโดยโดยกิจกรรมเรามันมันทำให้เราไม่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่กรุงเทพ เท่าไหร่ใช่ไหมครับผมก็ใช่ ใช่ก็ อ่า ออกทริปมันก็ใช้ เวลา งานร้องเพลงก็บางทีมีกลางคืนด้วยใช่ไหม ด้วยงานด้วยเนาะ ใช่ครับถึงแม้บางคนจะโอเครู้สึกแบบเปิดให้เราแต่ว่าสุดท้ายบางทีมันก็
แบบไม่ไหวจริงๆเลยก็คงต้องมีง้อมีงอนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลับมาปุ๊บคือมีเวลาเท่าไหร่ก็ให้เขาหมดเลย ก็มีเวลาประมาณห้านาที ให้หมด เยอะกว่านั้นหน่อยขอเยอะกว่านั้นหน่อย ค่ะต้องบอกว่าตอนเด็กๆนะพี่กวางถือว่าเป็นตัวฮอตของโรงเรียน โอเคโอเคโอเคอะ
กวางไม่ค่อยไม่ค่อยพูดหวานมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเราพูดหวานออกไปแต่ละทีแบบว่าคิดถึงนะ
รักนะอะไรมันกลายเป็นมันเลยกลายเป็นแบบหวาน เยอะอะไรอย่างเงี้ย

สมมุติคบกันปีหนึ่งบอกรักกี่ครั้ง
ก็ทุกวันอะ
เกือบเอาเกือบทุกวันดีกว่าครับ

ไงคือเวลาพูดพูดจริงไม่ได้พูดแบบไม่ได้พูดเป็นหน้าที่อะไรอย่างนี้

แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าช่วงมีแฟนเนี่ยมีแบบว่าฉายาเรียกกันไหมคะแบบ
ตัวเองหมูน้อยอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นมีไหม เอ่อ
ที่เคยใช้ ก็เรียกเรียกว่าแฟนครับ
ฮัลโหลแฟน เออ แฟนอยู่ไหนทำอะไรเออน่ารักน่ารักเราชอบคำนี้เออเออน่ารัก
รักเออ เรื่องแบบไหนนะคะที่ทำให้น้องกวางเนี่ยทะเลาะกับแฟนมากที่สุดเลย ค่ะ เอ่อ
เรื่องที่ทะเลาะบ่อยก็น่าจะเป็นเรื่องแบบงอแงเวลาเวลา
ไม่มีเวลาเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเรื่องกิจกรรมเราอะไรอย่างนี้เยอะ
แล้วพี่ก็เข้าใจว่าเราเยอะเกินไปนะบางที
เขาบอกว่าถ้าจะดูว่าแบบพี่กวางเนี่ยรักผู้หญิงคนไหนชอบผู้หญิงคนไหนเนี่ย
ต้องดูจากกล้ามปูเพราะจะหยิบกล้ามปูชิ้นที่ใหญ่ที่สุดให้ผู้หญิงจริงป่ะ

เฮ้ยทำไม อะ แล้ว ไม่เอาชิ้นใหญ่ไว้จะให้ตัวเองเหรอ?
ก็ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมแกะปูใช่ไหม ก็วาง ใช่ใช่

นะเป็นผู้ชายแกะปูให้ผู้หญิง โอ้หาผู้ชายแบบ นี้มานาน พี่โสดใช่ไหมคะ โอ้โห หาผู้ชายแบบนี้มานานมากเลย มีผู้ชายแกะปูให้ผู้หญิงด้วย เหรอ Oh my god! ครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เพื่อนๆในกลุ่ม

มีแฟนแก่ไม่คนนี้เขาต้องแก่ให้แฟนคุณมีแฟนแก่ให้

แล้วคิดว่าตัวเองนี่มีนิสัยหรือว่าข้อเสียอะไรที่ทำให้สาวแบบไม่ค่อยชอบอะ

ข้อเสียน่าจะเป็นเรื่อง กวางให้ความสำคัญกับพวกวันพิเศษเนี่ยน้อยครับ
คือวันที่กวางจะให้ความสำคัญคือวันเกิดแค่นั้นเองที่เหลือ

วันปีใหม่วาเลนไทน์
น้อยมากส่วนใหญ่จะเน้นที่วันเกิด ใช่ วันเกิดอย่างเดียว ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยเหตุการณ์แบบว่า

นี่วันอะไรอะ วันอะไรวะ อ้าวแต่เขาบอกว่ามีวิธีการเคลียร์กับพี่กวางที่ดีที่สุดเนี่ย ต้องพิมพ์คุยไม่ใช่สนทนาต่อหน้า สวยแล้ว พิมพ์ในไลน์
ถ้าทะเลาะกันแล้ว คือถ้าทะเลาะกันแล้วเนี่ยกวางจะกวางจะชอบให้ทั้งคู่เย็นก่อน คือคุย ทะเลาะกันแล้วเนี่ยงอนแล้วเนี่ยงอนแล้ว
ความว่าคุยตอนที่เพิ่งทะเลาะกันใหม่ๆเนี่ยมันมันไม่มีใครฟังใครพิมพ์พิมพ์ก่อนดีกว่าแล้วเราคือให้ทั้งคู่เย็นก่อนแล้ว
ค่อยมาเจอหน้ากันดีกว่า โอ้ ถ้าเป็นเรา นะพิมพ์ จนแบบ นิ้วโป้งจะกลายเป็นแบบว่าบวมแน่เลยเพราะคงจะแบบมีอะไรแบบอยากระบาย เยอะ อุ้ยแต่ ว่าพิมพ์ก็ไม่โอเค อะ เอาเพราะว่า ใช่ไหมถ้า ถ้าตอนทะเลาะกัน ทั้งคู่ต้องคิดว่าตัวเองถูกแหละ
ใช่ไหมก็จะไม่มีใครฟังใครหรอก
งั้นถ้าพูดมันพูดเยอะไงพิมพ์ไงเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวก็หยุด
ไม่แต่ว่าพิมพ์พิมพ์บางทีบางคำมันก็รุนแรงนะ อืมพี่กาวรู้สึกยังไง ใช่
ก็คือจะปกติจะบอกว่าไม่คุยไม่อะไรดีกว่า
ก็ไปกินไอตรงไอติมอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็มาคุย

นางไม่เงียบฉันขอเถียงนางไม่เงียบ เป็นศิลปินที่แบบค่อนข้างแบบเข้าถึงยาก

เข้าถึงยากแบบหมายถึงยังไงครับ
ดูน่าจะแบบไม่ค่อยยิ้มแย้ม

ใช่ก็คือ

มีมุกมีมุก มีมุก นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีมุกเลยแหละ แล้วก็น่ารักด้วยนะคะ อันนี้พูดคุยกันมาเยอะ
แล้วถามถึงผลงานมาดีกว่า ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ ครับผม
แล้วก็ตอนนี้คือทำเพลงใหม่กันเสร็จแล้ว
นี่แหละช่วงต้นปีเลย

คุณน้องกวางมากๆนะคะที่มาพูดคุยเล่าเรื่องราวน่ารักให้ฟังขอบคุณค่ะ ทำให้เรานะได้แบบเข้าถึงคนนี้มากขึ้น

แฟนทั่วประเทศเนี่ยแฮปปี้อย่างแน่นอน

วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ